หลังจากที่มีการแชร์ภาพในโลกออนไลน์นะคะว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งไปเฉียวชนเด็กอายุแค่สามขวบอะค่ะ
แล้วเด็กเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองคายแล้วคนที่ชน มันหนีไปเลยอะ
คนก็เลยโพสต์ภาพนี้ในโลกออนไลน์ว่าเออใครเห็นใครเจอช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย
แต่ว่าล่าสุดช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจเขาเจอแล้วนะคะว่ารถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุชนเด็กเนี่ยเป็นคันไหนทะเบียนไหนอะไรยังไง
แล้วเจ้าตัวคนที่ขี่ชนเด็กก็มามอบตัวแล้วเรียบร้อยอ้างว่าเนี่ยก็ขออภัยกลับไปตั้งหลักอะไรเหมือนเดิมไง
แล้วก็มามอบตัวเนี่ยค่ะ ที่มีการแชร์ภาพกันในโลกออนไลน์นะคะว่าเด็กผู้ชายสามขวบถูกรถจักรยานยนต์เฉียวชนแล้วก็หลบหนีไป
ธันวาคมเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนในหมู่บ้านหินงมอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ช่วงสายที่ผ่านมานี้เองตำรวจภูธรบ้านเดือบอกว่าเจอแล้ว รถจักรยานยนต์ที่ก่อเหตุเป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีขาวดำชมพูทะเบียนจอจานจอจานจอจานสองเก้าห้าชลบุรี
จอดเอาไว้ค่ะรถคันนี้จอดไว้ที่ร้านซ่อมรถแห่งหนึ่งในหมู่บ้านบงตำบลบ้านเดือตำรวจเจอรถยึดรถเอาไว้ก่อน
หลังจากนั้นนายจรูนลุนนรินอายุยี่สิบปีเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น มามอบตัวกับตำรวจนะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เฉียวชนเด็กผู้ชายอายุสามขวบจริง
ตำรวจก็เลยประสานให้แม่ของเด็กอะค่ะคุณแม่วันวิสาพารุกาได้รับทราบเรื่องนี้แล้วก็นัดหมายทั้งสองฝ่ายมาคุยกันที่สภ.บ้านเดื่อ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายคือเด็กชายวัลลบปานลอยวงหรือน้องปันปันอายุแค่สามขวบนะคะ
วันเกิดเหตุไปซื้อขนมกับพี่สาวที่ร้านค้าริมถนนในหมู่บ้านตอนที่น้องยืนรอเงินทอน ปันปันเนี่ยสะบัดมือพี่สาวแล้วก็วิ่งไปที่ถนน เด็กอะค่ะ อืม
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันที่รถจักรยานยนต์คันนี้ขี่มาพอดีชนน้องปันปันเลยน้องเนี่ยหัวกระแทกพื้นเลยนะ
ตอนนั้นไม่ได้สติ รถจักรยานยนต์เองก็ล้มแม่ค้าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบมาช่วยแต่คนขี่รถจักรยานยนต์น่ะพอลุกขึ้นได้หนีไปเลยอะค่ะ
ขี่รถหนีไปเลยก็มีกระจกมองข้างกับหมวกกันน็อกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
คนแถวนั้นเขาก็พาน้องปันส่งโรงพยาบาลคุณหมอพาเข้าห้องไอซียูกระโหลกร้าวนะคะ
เลือดข้างในสมองแต่เลือดข้างเนี่ยไม่เยอะมากไม่ต้องผ่าตัดตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มตอบสนองได้บ้างคือนิ้วมือเริ่มขยับได้แต่ยังลืมตาไม่ได้อะค่ะ
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ก่อเหตุคนเสื้อเขียวเนี่ยค่ะนายจรูนนะคะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขากำลังจะไปงานเลี้ยงปีใหม่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองหนองคาย เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เมา อ่า

พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุอยู่
อยู่เด็กก็วิ่งออกมาเลยเขาเบรกไม่ทันก็เลยชน
ทำให้เด็กล้มลงรถจักรยานยนต์ก็ล้มลง
แต่เขาตกใจก็เลยรีบขี่ออกมาก่อน
เหมือนมาตั้งหลักก่อนอีกแล้วไง

ก็เห็นว่าเป็นเด็ก ไม่คิดจะช่วยเลย ใช่
แล้วไปตั้งหลายวันมาวันนี้จะไปรู้ได้ยังไง
เพิ่งจะมา เขาบอกแหมเขาเองก็เจ็บนะ ใช่ไหม

บอกเขาเองก็เจ็บแขนช้ำมีรอยถลอก

ก็เอารถไปซ่อมที่ร้านซ่อมรถ
ก็คิดอยู่หลายวันก็เลยตัดสินใจมอบตัวดีกว่า
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาคุณผู้ชมเนี่ย

เห็นเด็กวิบเดี๋ยวมา มันวิบเดี๋ยวเลยผมก็มองไม่ทันครับเบรกบ่
ทันก็เลยเฉียวชน แล้วทีนี้ผมก็บ่รู้จั่งใดตกใจครับ กลัวความผิดก็เลย

ก่อนก็ยอมรับผิดอยู่ครับยอมรับที่ถือ
คือการจอดรถลงไปดูกับการหนีไปเลยมันต่างกันมากเลยนะ ตอนนั้นไม่รู้ใช่ไหม ครับ บ่รู้

ครับผมก็ไม่เคยแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้กัน ตอนนี้ยังไม่ได้กินครับเพิ่งจะ เขาเมาไหมตอนนั้น
นี่ไงนักข่าวถามดีมากนะ
การที่คุณจอดรถรถล้มคุณ
แล้วคุณมาดูน้องเขาเนี่ยกับการที่คุณหนีไปเลยเนี่ยมันต่างกันมากนะ แล้วมาบอกนี่ผมก็เจ็บ ถ้าอย่างนั้นสลับกันไหมล่ะเอาไหมให้น้องเขามาเจ็บแค่นี้ฟกช้ำเนี่ยมีรอยถลอกเนี่ย แล้วตัว
เองเนี่ยไปนอนอยู่เนี่ยไม่ได้สตินอนแบบเป็นตายเท่ากันอย่างนี้เอาไหม เนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทสดใส สารสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี
ก็เลยบอกว่าเบื้องต้นให้สองฝ่ายเขาคุยกันแล้วนะคะ
ฝ่ายผู้ก่อเหตุก็ยินดีจ่ายค่ารักษาพยาบาล
แต่ญาติของน้องก็ต้องไปสอบถามค่ารักษาพยาบาล

ตำรวจแจ้งข้อหาขับขี่รถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสแล้วหลบหนี